มากันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้
สำหรับบอลบางแก้วนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบางแก้วเมื่อก่อนเนี่ย
โด่งดังมากเพราะว่ามีกันอยู่สองพี่น้องบาสกับบอล
แต่ว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านหรูย่านปฐุมธานีของอดีตนักร้องดัง
บอลพงเพชรสินสุวรรณแห่งวงบางแก้วแล้วก็ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ก็คือนางสาวสุภานีหรือเบ้นแฟนสาวของบอลนะคะสำลักควันในห้องน้ำจนเสียชีวิต
อย่างไรก็ตามค่ะทางพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยซึ่งเดินทางมารับศพ
ไม่เชื่อว่าลูกสาวจะสำลักควันตายเนื่องจากเมื่อสองสามวันก่อน
คุณเบ้นเพิ่งจะโทรมาบอกว่าถูกนายบอลทำร้าย
ซึ่งตนได้เคยบอกลูกว่าให้กลับมาอยู่บ้านแต่กลับเกิดเรื่องร้ายซะก่อน
อย่างไรก็ตามบันเทิงไทยรัฐได้พยายามติดต่อไปยังคุณบอล
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงนะคะแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้
เพราะว่าคุณบอลเองก็หมดสัญญากับทางค่ายแกรมมี่ต้นสังกัดเดิมไปนานแล้วนะคะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ามาฝากคุณผู้ชมกันอีกทีนึงนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุสลดที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยคุณบาสคุณบอลเนี่ยถือว่าเป็นวงวัยรุ่นชื่อดังในยุค เก้าสิบ เลยก็ว่าได้นะคะ ใช่ค่ะ
สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักสองพี่น้องคู่นี้อ่ ย่างแน่นอนนะคะใช
ก็เป็นกำลังใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะ